ท่านผู้ชมครับเราไปตามความคืบหน้าไปตามหาข้อเท็จจริงมาให้นะครับ
เกี่ยวกับคลิปคลิปหนึ่งที่มีคนเขาได้แชร์ไว้ในสังคมออนไลน์
บอกว่าโอ้โหพฤติกรรมแบบนี้มันสุดโหดจริง
ไม่รู้มีเรื่องมีราวอะไรกันแต่ว่าจักรยานยนต์ด้วยกันแล้วถีบกันล้มกลางถนนแบบนี้เนี่ยอันตราย
ใช่แล้วล้มแล้วได้มีรถตามมาด้วยดีเขาไม่ไปทับซ้ำนะ
ใช่ เก๋งสีดำเนี่ยดีนะ เนี่ยกลิ้งอยู่กลางถนนแบบนี้เลยอะ
เขาไม่ได้มาเร็วอะแล้วก็เข้าข้างทางทันใช่นะฮะ
ของจักรยานยนต์คันนี้ที่เขาขี่มาตามทางนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็ขี่มาเรื่อยเรื่อยนะครับอ่าบนถนนรังสิตนครนายกนะครับอ่า
กล้องติดหมวกกันน็อกของเขาก็จับภาพเห็นจังหวะตรงเนี้ยนะครับ
จักรยานยนต์สองคันนี้ฮะคันหนึ่งสวมเสื้อวินจักรยานยนต์
แล้วก็มีผู้หญิงที่ใส่ชุดเหมือนนักศึกษา
แล้วก็ถีบเข้าไปตรงนี้อีกคันนึงเขาก็มากันสองคนเหมือนกัน
พอถีบเขาเสร็จก็ขี่ไปเลยส่วนอีกคันเขาก็ล้มอยู่ตรงนั้น
โชคดีที่รถเก่งคันสีดำคันนี้ที่เขาขับตามทางมาเนี่ย
แล้วก็คันอื่นที่อยู่บนถนนที่ตามหลังมาไม่ไปเหยียบทับซ้ำเข้า
ก็ได้รับบัตรเจ็บกันไปนะครับ แต่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ไปมีอะไรกันมาจากไหนไปแค้นเคืองกันขนาดไหน
ถึงถีบกันล้มคว่ำกลางถนนแบบนี้ ซึ่งถ้าพูดกันจริงจริงเนี่ย
พฤติกรรมแบบนี้ต้องบอกว่าโหดมากนะ ใช่โหดจริงจริงค่ะ
ถ้าเขาถูกรถทับซ้ำเข้าไปนี่เขาตายได้นะ คือไม่ตายก็สาหัสอะนะ
แต่ว่าคนที่เขาใส่เสื้อวินจักรยานยนต์ผู้สื่อข่าวของเราตามเจอแล้วนะครับ
เขาบอกว่าป้องกันตัวนะฮะเดี๋ยวรอฟังอีกทีหนึ่ง
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มก็ไปติดตามจากคลิปนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนรังสิตนครนายกนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มไปตามเรื่องนี้ไปนี่ก่อนเลย
หาหัวหน้าวินจักรยานยนต์รับจ้างนะเพราะว่าคนก่อเหตุ
เขาสวมเสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยนะครับ หัวหน้าวินบอกว่าก็รู้ข่าวแล้วนะ
ว่าคนในวินของเขาขี่รถไปถีบรถของชาวบ้าน
แต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนมาเห็นจากคลิปเนี่ยคาดว่า
คนนั้นน่าจะเป็นในหมีที่ใส่เสื้อวินเบอร์หก
เคยขี่วินที่นี่นะแต่ว่าไม่ได้ขี่ประจำ
นานนานมาทีสองสามเดือนเนี่ยมาทีนึงเพราะว่ามาขี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง
แค่เป็นอาชีพเสริม แล้วก็บอกว่าปกติในหมีนิสัยดี
ขยันทำมาหากินไม่เคยมีปัญหากับใครไม่คิดเหมือนกันว่าจะไปก่อเหตุแบบนี้
อาจจะไปมีเรื่องกันมาจากจุดไหนก่อน ส่วนกรณีที่วินจักรยานยนต์ในคลิป
แต่ว่าจักรยานยนต์ที่ขี่เป็นป้ายทะเบียนสีขาว
ซึ่งปกติจักรยานยนต์รับจ้างต้องป้ายเหลืองนะครับ
หัวหน้าวินบอกว่าในหมีเนี่ยเขามีรถสองคัน
คันหนึ่งป้ายเหลืองถูกต้องจดทะเบียนขี่วินจักรยานยนต์อย่างถูกต้องนะครับ
อีกคันนึงเนี่ยเป็นของภรรยาวันเกิดเหตุในคลิปสงสัยจะเอารถเมียไปขี่
คาดว่าคงไปทำธุระส่วนตัวซึ่งเรื่องนี้คงต้องไปไล่สอบถามกันเอาเอง
คือว่านานเขาจะมาวิ่งสักครั้งหนึ่งสามเดือนมันมาสักวันหนึ่งสองวัน
เขาก็มีอาชีพประจำของเขา นะครับคืออันนี้ที่เขามาวิ่งเนี่ยคืออาชีพเสริม
เขาหรือไปธุระ และไปประสบเหตุด้านนอกผมก็ไม่ทราบ เราก็ ไปที่บ้านของในหมีเลยแล้วกันนะฮะตามที่ทางหัวหน้าวินเขาบอกนะครับ คนที่อยู่ในคลิปนะครับก็เจอตัวด้วยนะครับเจอในหมีด้วย เขาเล่าเหตุการณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าความจริงแล้วเขาทำงาน บริษัทแห่งหนึ่งนะ
วันเกิดเหตุก็คือเช้าห้าสิงหาคมนะเมื่อวานนี้นะครับ
เขาขี่จักรยานยนต์จะไปส่งลูกสาวซึ่งทำงานอยู่แถวเซียรังสิต
ไม่ได้ไปส่งผู้โดยสารนะฮะที่เห็นข้างหลังเขาเนี่ยคือลูกสาวของเขา
ระหว่างที่ขี่รถมาถึงช่วงจุดเกิดเหตุมีจักรยานยนต์คู่กรณีขี่มาปาดหน้าเขา
แล้วก็มาชนถึงขั้นตรงที่พักเท้ารถของเขาด้วย
หลังจากนั้นเขากับคนที่ขี่รถอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายก็ทะเลาะมีปากเสียงกัน
ท้าทายกันไปมาขณะขี่รถนะเขาก็พยายามเรียกให้อีกฝั่งนึงเนี่ยจอดรถ
เพื่อมาคุยกันให้รู้เรื่องเพราะว่าขี่เข้ามาปาดเขาถึงขั้นชนที่พักเท้ารถของเขา
แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมจอดแล้วก็ยังด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายกลับมา
แล้วก็เร่งเครื่องพยายามขี่หนี เขาก็ขี่ตามประกบเพื่อเรียกให้อีกฝ่ายจอดมาเคลียร์กัน
จนมาถึงจุดเกิดเหตุตามภาพในคลิป รถของอีกฝ่ายพยายามจะขี่เบียดเข้ามาหาเขา
เขาก็เป็นห่วงลูกสาวที่นั่งซ้อนท้ายมาว่าจะเกิดอันตราย ก็เลยต้องยกขาขึ้นมาเพื่อป้องกัน
แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยน่าจะเสียหลักล้ม อันนี้เขาบอกนะ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยรถล้มไปแล้วเขาก็รีบเร่งเครื่องรถหนี
เพราะตอนนั้นเขากลัวว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะทำร้ายเขาเพราะเห็นอีกฝ่ายเนี่ยกำลังจะขี่เบียดเข้ามาหาเขา
อย่างนี้ฮะเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ ยืนยันว่าเขาไม่ได้ถีบรถของอีกฝ่ายอย่างที่เป็นข่าวอย่างแน่นอน
เพราะถ้าเขาถีบจริงนะด้วยความเร็วขนาดนั้นรถของเขาต้องล้มลงไปด้วยแล้ว
ที่ยกขาเนี่ยคือเขายกขายันเอาไว้เพื่อป้องกันตัวอีกฝ่ายหนึ่งพยายามจะเบียดเข้ามาหาเขา
แล้วเขาไม่รู้ว่าล้มเขาก็รีบขี่หนีเพราะเขากลัวลูกสาวเขาจะเป็นอะไร
โลกออนไลน์ถามเรื่องป้ายรถทะเบียนสีขาวในคลิปเนี่ยรถคันนี้เป็นรถของลูกสาว
วันนั้นเขากำลังขี่รถไปส่งลูกสาวไปทำงานไม่ใช่รับส่งนักศึกษาอย่างที่เป็นข่าว
ลูกสาวเขาทำงานแถวเซียรังสิตขอให้สังคมอย่าเข้าใจผิดรถนี้คือรถป้ายขาวของลูกสาว
ทุกครั้งเวลาเขาจะไปขับวินเนี่ยเขาจะใช้รถของตัวเองซึ่งเป็นป้ายเหลืองซึ่งจดทะเบียนอย่างถูกต้อง
คือเขาจะหันหัวมาชนผมก็ผมก็เลยยกขาขึ้น ถ้ารถคนจะถีบ

แต่รถเป็นของรถลูกผมเอง

เขาเริ่มที่จะหัก หักปุ๊บหัก

แล้วไม่รู้ว่าเขาจะมาทำร้ายผมหรือเปล่า
คือชั่วโมงนั้นก็คือต้องบิดหนีอย่างเดียว

ไม่ใช่ต้องมาแบบมาขับ

หลังเกิดเหตุก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้ว
อยากจะให้เรื่องจบลงด้วยดี
ไม่อยากจะให้สังคมตัดสินเขาแค่คลิปคลิปเดียว
ทั้งที่ยังไม่รู้ความจริงทั้งหมด
หลังจากนี้ก็จะไปเยี่ยมอีกฝ่าย
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าเนี่ยเป็นคนมีอิทธิพล
ชอบทำตัวเป็นอันทภาณทำตัวกลาง
ทีมข่าวของเราก็เลยถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็ยืนยันว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่า
เพราะปกติตัวคนก่อเหตุเนี่ยเขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
มีลูกก็หลายคนแล้วไม่น่าจะไปก่อเหตุแบบนั้น
ส่วนในคลิปที่เห็นว่าไปถีบรถของอีกฝั่ง
ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าเห็นคลิปแล้ว
ก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรจริง
ถ้ามีเรื่องก็ไม่ควรแบบจะไปขับตามเขา

ไม่ควรจะไปก่อเหตุอะไรบนถนนในลักษณะแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่นักเลงครับเพราะเป็นเพื่อนบ้านกันปกติเขาก็นิสัยปกติเลี้ยงลูกอะไรเลี้ยงเมียปกติไม่เป็นไร
เขาอาจจะ ทำตามสถานการณ์ไปหรือเปล่า
หรือว่าชอบกลางในซอยจริงไหมครับพี่?

เป็นอย่างนั้นแหละเขาไม่มีอะไรหรอก
ส่วนเรื่องคดีความนะคะทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชธพิสิทธิ์
ผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร
เบื้องต้นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในคลิปก็พบตำรวจแล้วนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็ให้การว่า
เขาขับรถพาลูกสาวไปแล้วก็ไปเจอคู่กรณี
ขับย้อนสอนมารถเกี่ยวกันทะเลาะกันท้าทายกัน
คู่กรณีก็ขี่รถออกมาด้วยความที่เขาโมโหก็เลยตาม
แล้วก็มีการใช้เท้าถีบรถจนล้มแล้วก็ขี่หนีไป
มาเห็นคลิปก็เลยเข้าพบตำรวจ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาสองข้อหานะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บและทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
แล้วก็สวมเสื้อวินเนี่ยเหมือนกับว่าเอารถป้ายขาวมาขี่รับส่งผู้โดยสาร

จะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝั่งมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ยืนยันว่าหากผู้ก่อเหตุเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างจริง
แต่ไม่มีใบอนุญาตหรือใช้ป้ายขาวมาวิ่งรถรับส่งผู้โดยสาร
ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่มแต่ต้องไปตรวจสอบรายละเอียดก่อน
แต่เขาอ้างว่าเขาแค่ขี่รถไปส่งลูกสาวทำงาน
แต่บังเอิญใส่เสื้อวินมาพอดีอะสิ
แต่มันก็ไม่รู้ก็มีความเสียหายเกิดขึ้นยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาอยู่ดีนะคะ